ไปดูของการทำอาชีพอีกอย่างหนึ่งคุณชนะ
นอกจากควายที่น่าสนใจแล้วบางคนบอกกบตัวเล็กก็น่าสนใจ
เขาเลี้ยงกบยังไงให้ได้มีรายได้กันอย่างงดงาม

บอกสลอนนะว่าหน้าสลอน
อภิมหากบเยอะจริงเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยแต่งตัวมา
อย่างนี้เลยเหรอ เจ้าของฟาร์มค่ะร้อยโทสุรศักดิ์พลธรรมนะคะ
กลัวกลัวไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรเหรอ

นะ เต็มยศอะแต่งตัวมาเต็มยศเลย
แล้วก็พานักข่าวเรามาที่ฟาร์มกบนะ
ซึ่งต้องบอกว่ายังไงฟาร์มกบแห่งนี้อยู่ในค่ายสมเด็จพระเอกาศ
ทศรสกองทัพภาคที่สามตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุ
เห็นยังทำไมท่านสอหอแต่งเต็ม

คือเลี้ยงกบแบบนี้เป็นฟาร์มอย่างนี้มากว่าสิบห้าปีแล้วนะ

กบพันธุ์ที่เลี้ยงคือกบพันธุ์บลูฟร็อกผสมกบจาน
ลักษณะมันจะตัวใหญ่แล้วก็ตัวยาวกว่าปกตินะ
แล้วเวลาที่ให้อาหารเนี่ยจะต้องให้เป็นเวลา

แล้วที่สำคัญต้องเปิดเพลงให้กบฟัง

แต่แดแดแต่แดแดแดแดแด อัพ เฮ้ ยคุณคิดได้ไงน้องใบ

มีน่าล่ะทั้งวันมันร้อง

บมันจะได้อารมณ์ดีกินอาหารได้เยอะโตเร็ว

ทำให้กบเนี่ยเติบโตอุดมสมบูรณ์นะ
ร้อยโทสุรศักดิ์บอกว่าทั้งฟาร์มเนี่ยนะมีกบเกือบแสนตัว
นับมาให้แล้วเนี่ยแต่ละตัวคุณดูค่ะโชว์ให้ดูเลยว่ากล้ามเนื้อเน้นๆแขนขาแล้วล่ำอวบๆแบบนี้เลย
คุณชนะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเรียกผมทำไม
น้องขี่คอกันก็มีเนอะคือมันอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะ

เอาจริงไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเห็นเขาบอกว่า

คือมันมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณตัวละสามขีดไปจนถึงครึ่งกิโลกรัม

มีพ่อค้าแม่ค้าสนใจเนี่ยอุ้ยมาติดต่อขอซื้อกบไปทำอาหารกันเยอะ

ค่ะเขาว่ากันว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะคะ
ทำให้ครอบครัวมีรายได้วันละ สองถึงสามพัน บาท
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกบขาดตลาดประกอบกับว่าหัวอาหารกบราคาแพง
เลยทำให้ราคากบเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่ทางฟาร์มของร้อยโทสุรศักดิ์เนี่ยขายแค่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น

พ่อค้าแม่ค้าก็เลยมารับซื้อถึงที่บางคนซื้อเป็นตันก็มี
ถ้าซื้อเป็นตันคือพันกิโลเนี่ยคิดอยู่ที่ตันละสองหมื่นห้าพันบาท
เอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะเลี้ยงบ้างอะนะ
ทางร้อยโทสุรศักดิ์ก็ยินดีให้คำแนะนำนะ
หรืออยากจะซื้อกบไปหาทำอาหารได้เหมือนกัน
ให้เบอร์โทรเอาไว้ตามนี้เลยนะคะ
เบอร์โทรศูนย์อะไรคะศูนย์เก้าเก้า สองเก้าเจ็ดเก้าห้า ผมก็อยากจะช่วยดูนะ ตัวมันเล็ก
นั่งนั่งคุณผู้ชมถ่ายภาพแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณคุณชนะด้วยนะคะนี่แหละที่พิศนุโลกบ้านคุณเลยค่ะคุณชนะค่ะ

อบอบ นี่ก็อบกันทั้งวันแล้วดูแล้วอะ เพลินอะ อบจนกรอบ พิษณุโลก